เปิดเผยถึงความพร้อมก่อนที่เกมของทีมไทยเอค่ะ
จะลงพบกับทาจิกิสถานในศึกฟุตซอลรายการพิเศษที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะ
ว่าเกมแรกที่ชนะมาเลเซียผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ลงเล่น
มีอยู่ในสภาพที่ล้าจากการฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ผลงานออกมาไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ
แล้วก็หวังว่าการได้พักมากขึ้นจะทำให้ร่างกายทุกคนดีขึ้น
แล้วก็สามารถชนะทาจิกิสถานได้
กุนซือของทีมไทยบีที่พาทีมชนะทาจิกิสถานในนัดแรก สี่ ประตูต่อ สอง ก็ยอมรับค่ะว่า

แม้ว่าจะเป็นชุดผสมที่เต็มไปด้วยดาวรุ่ง

เวลาสี่โมงครึ่ง

ไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสด
ศึกสังเวียนเดือด วันแชมเปี้ยนชิพ วัน วอริเออร์สโค้ด
วันศุกร์นี้จากอินโดนีเซีย
คู่เอกเป็นการชิงแชมป์โลกวันมวยไทยรุ่นเฟเตอร์เวทที่ว่างอยู่

ระหว่างเพชรมรกฏเพชรยินดีอาคาเดมี่
เจอกับเดชฤทธิเสถียรมวยไทยค่ะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
เข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ